คุณผู้ชมคะจากคดีที่เกิดขึ้น สิบสี่ กุมภาพันธ์ช่วงต้นปีที่ผ่านมาที่มีกลุ่มคนร้ายเนี่ยขับกระบะไปประกบกับรถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ที่จังหวัดนครนายก
แล้วใช้ปืนอากาศซึ่งเป็นอาวุธสงครามเนี่ยไล่ยิงถล่มจนรถตู้เขาตกข้างทางไป
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยนายกอบตบางสมบูรณ์บาดเจ็บสาหัสแต่ว่ารองนายกอบตกับคนขับเสียชีวิต
ตอนนั้นผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือผู้ชายคนนี้คือสจเอี่ยง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายก
เขาปฏิเสธมาโดยตลอดแต่วันนี้ภาพที่เห็นนี่คือสดร้อนนะคะ
ตำรวจกองปราบบุกไปอ่านหมายจับให้ฟังถึงบ้านเลยนะคะ
นี่คือนายนพดลอานทองหรือสจเอี้ยงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกในวัยห้าสิบสองปี
กองปราบเนี่ยมาที่บ้านของเขาที่จังหวัดนครนายกนี่แหละ
เอาหมายจับมาอ่านขอจับตัวในข้อหาทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐานให้เสียหาย
จากคดีที่เกิดขึ้นกับนายกอบตบางสมบูรณ์

สจเอี่ยงมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องการนำรถยนต์
ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุไปซุกซ่อนหรือทำลาย
เพื่ออำพรางหลักฐานทางคดี
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์อีกครั้ง

ถูกคนร้ายขับประกบข้าง
แล้วก็ใช้ปืนอากาศกระหน่ำยิงจนรถเนี่ยตกลงไปข้างทาง ครับ
แต่นายสมชัยม่วงกาดรองนายกอบตบางสมบูรณ์
และนายวัชระนุษย์แดงคนขับรถ

ตรงนี้คือถนนปากท่อบางปรางเตยน้อยนะคะในอำเภอเมืองนครนายก
โดยเรื่องนี้ค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
เดินทางมาสอบปากคำสจเอี่ยงด้วยตัวเองเลย
หลังจากที่กองปราบไปรวบตัวมาจากบ้านได้แล้ว
รองพบตรบอกว่าเบื้องต้นสจเอี่ยงให้การภาคเศษ
เขาบอกว่ารถดังกล่าวรถคันก่อเหตุเนี่ยเขาซื้อมาให้ลูกชายใช้
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ถล่มยิง
แต่จากการสืบสวนของตำรวจเขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ย
ผู้ต้องหามีความจงใจที่จะเอามาใช้เพื่อตบตาอำพราง
การติดตามจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ ซึ่งจากการตรวจยึดรถคันนี้
แล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่ เกี่ยวข้องกับการอำพลาง ในเรื่อง ที่เกี่ยวกับคดียิงนายก ยานกรเขาให้ ไปเกี่ยวข้องในส่วนนี้แต่มี
รายละเอียดที่เขาเกี่ยวข้องในส่วนอื่นอีกซึ่งซึ่งเราก็พยายามสอบถามเขาก็ปฏิเสธ
มีมีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องอยู่แล้ว
โดยแรกเริ่มเนี่ยตั้งแต่เกิดคดีขึ้นมีการออกหมายจับ
หนึ่งคือนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือบิ๊กหรือฉายาคือกุมารขาว
สองนายภูริวัฒนิ่มเรืองหรือออสหรือกุมารดำ
สามนายธวัชชัยศรีชาญหรือในวัด
และคนล่าสุดก็คือคนที่สี่คือสจเอี่ยงนายนพดลอานทองนะคะ
ซึ่งตอนนี้หนึ่งคนที่ยังตามจับตัวไม่ได้ก็คือกุมารดำนายภูริวัฒน์นิ่มเรืองเนี่ยแหละค่ะ

มันมีเรื่องของการใช้อาวุธปืนการยิงคนตายอะไรพวกนี้ด้วย
เขาบอกกุมารขาวกับกุมารดำนี่แหละคือมือยิง
แต่สจเอี่ยงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเป็นข้อหาทำลายซ่อนเร้นพยานหลักฐานให้เสียหาย

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับทาง นายกยานกรนะฮะ
นายกอบตบางสมบูรณ์นี่ที่อยู่ในรถด้วย ตอนนั้นก็บาดเจ็บนะครับ
นายกอบตบางสมบูรณ์ก็คือดรยานกรเนี่ยบอกว่า
ความจริงเขาทราบข้อมูลตั้งแต่หลังเกิดเหตุสองวันแล้วว่า
สจเอี่ยงเนี่ยมีส่วนในคดีลอบยิงเขากับเพื่อน
จนเป็นเหตุให้ตัวเขาเนี่ยบาดเจ็บแล้วทีมงานสองคนเสียชีวิต
โดยบอกว่าอดีตเนี่ยสจเอี่ยงมีความสัมพันธ์กับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีการพบปะสังสรรค์กันบ่อย
จนตำรวจเนี่ยสืบสวนจนพบหลักฐานแล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่ม
ซึ่งส่วนตัวยังเชื่อว่าต้องมีคนก่อเหตุ
หรือว่าอยู่เบื้องหลังมากกว่าสี่คน
อยากให้ตำรวจสาวถึงผู้บงการโดยเร็วที่สุด
เพราะยังกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย
แล้วก็กลัวว่าทีมงานสองคนที่เสียชีวิตไปจากเหตุการณ์นี้
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมยืนยันว่าตอนนี้
จะยังไม่ชาปนกิจศพนะฮะทั้งสองคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์
จนกว่าคดีจะคลี่คลาย คือทุกวัน คือทุกวันนี้ศพทั้งศพสองศพนะฮะยังไม่ได้เผาเพราะว่ารอรออย่างน้อยความคืบหน้าคดีเนี่ยเอาคนที่ผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้หรืออย่างน้อย
ที่สุดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้ได้ ส่วนที่บ้านพักของอดีตสจเอี้ยงนะครับ
ที่ตำรวจไปจับกลุ่มแล้วก็ไปตรวจยึดรถ
มิซูบิชิมิราชสีบรอนเนี่ยนะฮะทะเบียนกรุงเทพนะครับ
ซึ่งอ้างว่าตั้งใจซื้อให้ลูกชายใช้เนี่ย
ตำรวจบอกว่ามีหลักฐานนะครับว่าซื้อรถมาไว้เนี่ย
เพื่อเตรียมใช้ในคดีนะฮะแล้วก็มีการอำพลางคดีด้วย
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าปกติอดีตสจเอี่ยง
เขาใช้รถเก๋งคันเก่าไม่เคยเห็นรถคันนี้เลยนะ
แล้วที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้

ตัวของอดีตสจเอี่ยงจะไปเช่าห้องพักอยู่ในพื้นที่ดงละคร

ก่อนที่วันนี้ตำรวจจะมาจับกลุ่มแล้วก็ยึดรถไปนะครับ